เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนเหมือนกันนะคะก็เป็นลักษณะของการขับรถปาดหน้ากันถึงขั้นจอดรถแล้วก็ลงมาทะเลาะกันนะคะ
ต่อเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งกรุงเทพ โตโยต้า
นี่ไงคะอย่างที่เห็นในภาพคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
เนี่ยให้ถ่ายคลิปไว้เลยเพราะผู้ชายคนนี้เมาแล้วหาเรื่อง
ทำให้ทั้งรถกระบะสีบรอนรถบรรทุกและรถส่งของไปไหนไม่ได้ต้องจอดกันหมดเลยทีนี้
กระบะป้ายแดงของผู้ชายคนเสื้อสีขาวเนี่ยนะคะก็จอดในลักษณะปาดหน้ารถส่งของ
แต่พอเห็นคนเริ่มเยอะแล้วผู้ชายเสื้อสีขาวก็เดินหันหลังกลับไปขึ้นรถกระบะแล้วขับออกไป
ไปเลย ไปเลยค่ะที่ชนบุรีนะคะ ครับ
แล้วก็มีข้อความว่าเมาแล้วขับเท่ากับฆาตกรนะคะถ้าเจอเนี่ยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
นี่ถ้าเมาแล้วก็กลับบ้านนอนอย่ามาทำอะไรแบบนี้อันนี้ข้อความในเพจนะคะ
ต้นทางมันก็เริ่มต้นประมาณตรงนี้เนาะ เอาเหมือนกันนะฮะเผื่อพี่คนนี้
อยากจะชี้แจงเพิ่มเติม ว่าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงกันแน่
ยินดีให้ชี้แจงค่ะ